หลังจากถูกโยกย้ายออกจากตำแหน่งผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ท่ามกลางข่าวลือต่างมากมายนะครับ
ล่าสุดวันนี้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กต้องเจอกับมรสุมชีวิตอีกครั้งนะครับ
เมื่อถูกมติคอรมอโอนย้ายจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้มาเป็นข้าราชการพลเรือนที่สำนักนายมนตรีนะครับ
พร้อมกับถูกมาตราสี่สิบสี่ตรวจสอบคดีทุจริตด้วยนะครับ

ทันทีที่เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่คำสั่งหัวหน้าคสช.
ให้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพลาน
ขาดจากตำแหน่งหน้าที่และอัตราเงินเดือนเดิม

โอนเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญ

ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
โดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
สร้างความสั่นสะเทือนให้กับวงการศรีกากี
และคลายข้อสงสัยตลอด ห้า วันที่ไร้เงาบิ๊กโจ๊ก
โดยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้น
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ก็โบกมือปฏิเสธที่จะตอบคำถาม
การโอนย้ายพลตำรวจโทสุรเชษฐ์
มาเป็นข้าราชการพลเรือนประจำสำนัก
นายกรัฐมนตรีครั้งนี้ด้วย
ส่วนอาการป่วยของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรอง
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ที่ไม่ได้มาประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้
ให้เหตุผลว่ามีอาการท้องเสีย

จึงได้เรียกแพทย์ไปตรวจรักษาอาการที่บ้านพัก
ในมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด

ไม่ต้องการหลีกเลี่ยงตอบคำถามสื่อมวลชนแต่อย่างใด

ในช่วงบ่ายวันที่ สิบ เมษายนนี้
จะเดินทางไปประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ
หรือกตรที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างแน่นอน
ขณะเดียวกันก่อนจะมีคำสั่งม สี่สิบสี่ ออกมา

ได้ปรากฏภาพพลตำรวจโทสุรเชษฐ์

ในสีหน้าเรียบเฉยระหว่างคุยโทรศัพท์
ซึ่งภาพดังกล่าวได้รับการยืนยันว่าเป็นภาพจริง
ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้มีท่าทีวิตกกังวลใด
ก่อนจะกลับไปภายหลังจากประชุมแล้วเสร็จ
จากนั้นได้มีการเผยแพร่วิทยุคำสั่งด่วนที่สุด

ลงนามโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มีคำสั่งให้ปลดพลตำรวจโทสุรเชษฐ์

โดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ซึ่งถือว่าเป็นการขาดจากการปฏิบัติหน้าที่
ของตำรวจโดยสิ้นเชิง

ข่าวคราวของพลตำรวจโทสุรเชษหรือบิ๊กโจ๊ก
เริ่มตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นของวันที่ห้าเมษายน
ภายหลังจากเข้าร่วมประชุมมาตรการสงการ

ซึ่งหลังจากนั้นก็ไม่มีใครสามารถติดต่อ

ท่ามกลางกระแสข่าวลืนหนาหู

พ้นจากตำแหน่งผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ไปปฏิบัติหน้าที่ที่สปกตร.
แต่ยังไม่มีคำสั่งปรากฏออกมา
จนกระทั่งช่วงบ่ายของวันที่หกเมษายน

มีหนำซ้ำไม่ใช่แค่คำสั่งย้าย
มาปฏิบัติหน้าที่สปกตรธรรมดา
แต่เป็นคำสั่งที่ให้พ้นจากตำแหน่งเดิม
มากไปกว่านั้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ยังมีคำสั่งด่วนเรียกประชุมกตร.
โดยมีวาระสำคัญคือการสัญหาคนมาดำรงตำแหน่งแทน
แต่สุดท้ายเลขากตรก็มีหนังสือแจ้งว่า
ขอเลื่อนการประชุมออกไป
โดยคำสั่งโอนย้ายมาเป็นข้าราชการพลเรือน
ตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ว่ากันว่าเป็นตำแหน่งที่นำมาแขวนไว้เพื่อลงโทษ
ข้าราชการที่อยู่ระหว่างการถูกตรวจสอบ
เพราะคำสั่งม สี่สิบสี่ ครั้งนี้

ซึ่งให้เพิ่มชื่อของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์
อยู่ในรายชื่อของข้าราชการที่จะต้องถูกตรวจสอบด้วย